มีความคับแค้นใจในช่วงเวลาที่เขาอยู่ในค่ายทหาร
ซึ่งวันนี้ค่ะตำรวจได้มีการเชิญตัว
ขอพ่อของคนร้ายมาสอบปากคำที่สถานีตำรวจด้วย
แล้วพ่อเองก็บอกตรงกันนะคะโดยบอกว่า
ปมเหตุนั้นน่าจะมาจากลูกชายนั้นมีเรื่องที่เขาคับแค้นใจอยู่สองเรื่อง
เกี่ยวกับตอนที่เป็นทหารเกณฑ์แล้วก็เกี่ยวกับครูที่ฝึกซ้อมด้วยนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
เชิญตัวพ่อของผู้ก่อเหตุมาสอบสวนนะคะ
โดยพ่อให้ข้อมูลกับตำรวจว่าลูกชายมีเรื่องคับแค้นใจอยู่สองเรื่อง
ตอนที่เป็นทหารเกณฑ์ที่โดนครูฝึกซ้อมเกี่ยวกับเรื่องการใช้ภาษาอังกฤษ
แล้วก็ยังถูกครูฝึก ที่ติดยาเนี่ยทำร้ายด้วยนะคะ
เขาก็เลยเกิดความคับแค้นใจและเก็บกฎมานาน
ตัวพ่อเองก็พยายามเตือนว่าอย่าไปทำกับคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้อง
ตอนนี้ลูกชายก็ปลดประจำการแล้วนะคะทำงานส่งเอกสารและทำคอมพิวเตอร์ให้กับญาติญาติ
แล้วก็กำลังจะทำวีซ่าจะไปอเมริกาค่ะ
โดยถ้าไปได้เนี่ยลูกชายเคยบอกไว้ว่าจะไปอยู่ที่นั่นเลย
แต่ว่าก็มาเกิดเหตุการณ์นี้ซะก่อน
เขาทำวีซ่าทำอะไรขอวีซ่าอยู่เนี่ยจะไปสัมภาษณ์อยู่
เครียดกับคนที่ว่าอะไรเป็นครูฝึก
แล้วถ้าเราย้อนไปดูประวัติของผู้ก่อเหตุนะคะก็
จะพบว่าเขาเคยเป็นอดีตพลทหารค่ะสังกัดพันธ์ปฏิบัติการพิเศษรักษาพระองค์
กรมรบพิเศษที่สามค่ายเอราวันจังหวัดลบบุรี
หรือหน่วยเฉพาะกิจเก้าศูนย์หรือกองพันปีศาจนะคะ
ที่เขาเรียกกันซึ่งจะเป็นหน่วยทหารปฏิบัติการพิเศษและรักษาพระองค์
ขึ้นตรงต่อกรมรบพิเศษที่สามรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ
กองทัพบกหน่วยภารกิจพิเศษหน่วยนี้เป็นหน่วยลับนะคะ
การยุดเคลื่อนที่ทางอากาศต่อต้านการก่อการร้าย
การปฏิบัติภารกิจโดยตรงชิงตัวประกัน ซึ่งทหารหน่วยนี้ทุกคนเนี่ย
ต้องฝึกหนักนะคะภารกิจต่างก็เป็นความลับ
แม้กระทั่งห้ามนำภาพอาวุธยุทธโปรกรณ์ต่างภายในหน่วยแพร่งพรายนะคะ
ซึ่งผู้ต้องหารายนี้เนี่ยก็เข้าประจำการโดยการสอบแข่งขันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
และปลดประจำการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ถ้าไปดูใน Facebook เนี่ย
ก็จะพบว่ามีคลิปกับอาวุธปืนอยู่หลายชนิดนะคะแล้วก็จะมีภาพถ่ายที่เขาถืออาวุธปืนด้วย
นี่ค่ะเพราะว่าเขาเป็นทหารหน่วยนี้นะคะ